คุณผู้ชมครับฝันร้ายศุกร์สิบสามพฤศจิกายนปี สองพันห้า
เป็นเหตุการณ์ที่เขย่าขวัญประชาชนคนทั่วโลกเลยนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุโจมตีเป็นเหตุวินาศกรรมในกรุงปารีสของฝรั่งเศสครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้นอกจากทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บแล้ว
ยังส่งผลกระทบทั้งในแง่ของความมั่นคงเศรษฐกิจ สังคม การเมือง
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเฉพาะระหว่างยุโรปกับตะวันออกกลางครับ
คืนวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ได้เกิดเหตุการณ์ช็อกโลกขึ้นเมื่อกลุ่มคนร้ายก่อเหตุโจมตีสถานที่ท่องเที่ยว หก จุด
กลางกรุงปารีสของฝรั่งเศส ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบ คน
บาดเจ็บอีกกว่า สามร้อยห้าสิบ คน
ซึ่งกลุ่มรัฐอิสลามในอีรักและซีเรียหรือไอซิส

เพื่อตอบโต้ที่ฝรั่งเศสโจมตีทางอากาศกลุ่มไอซิสในอิรักและซีเรีย
โดยผู้ก่อเหตุส่วนใหญ่เป็นมุสลิมที่มีเชื้อสายของผู้อพยพจากตะวันออกกลางและแอฟริกา

แต่ต่อต้านสภาพสังคมของประเทศตัวเอง โดยหันเข้าหากลุ่มติดอาวุธสุดโต่ง Face à la guerre.
หลังเกิดเหตุประธานาธิบดีฟรองซัวออลลอง ประกาศภาวะฉุกเฉินพร้อมสั่งปิดพรมแดน
ซึ่งต่อมาภายหลังได้ขยายภาวะฉุกเฉินไปเป็นเวลา สาม เดือน โดยประกาศว่าฝรั่งเศสกำลังทำสงครามกับไอซิส
การโจมตีที่เกิดขึ้นแสดงให้เห็นว่าไอซิสพยายามทำลายคุณค่าของเสรีภาพที่ชาวฝรั่งเศสและคนทั่วโลกพยายามปกป้อง
ฝรั่งเศสตอบโต้ไอซิสด้วยการเพิ่มการโจมตีทางอากาศในซีเรีย
ผู้นำฝรั่งเศสยังเดินสายพบผู้นำชาติมหาอำนาจ เรียกร้องเพิ่มความร่วมมือปราบไอซิส
นำมาสู่การที่รัฐสภาอังกฤษผ่านมติขยายโจมตีทางอากาศไอซิสไปยังซีเรีย
เช่นเดียวกับรัฐสภาเยอรมนีที่ลงมติสนับสนุนฝรั่งเศสโจมตีไอซิส
ท่ามกลางเสียงคัดค้านจากประชาชนในประเทศ
ขณะที่ปฏิบัติการไล่ล่าผู้ต้องสงสัยเกี่ยวข้องเหตุโจมตี
ถูกขยายไปยังเบลเยี่ยมด้วย
โจมตีครั้งนี้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง
ประการแรกคือมาตรการด้านความมั่นคงต่างๆภายใต้ภาวะฉุกเฉิน
กระทบต่อสิทธิเสรีภาพในการดำเนินชีวิตของคนในฝรั่งเศส
ต่อมาคือผลกระทบด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยว

สายการบินแอร์ฟรานซ์สูญเสียรายได้จากเที่ยวบินทั้งขาเข้าและออกจากกรุงปารีส
ราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท
ขณะที่ยอดจองโรงแรมในกรุงปารีสเดือนพฤศจิกายนปีนี้
ลดลงถึงร้อยละสิบสองเมื่อเทียบกับพฤศจิกายนปีที่แล้ว
นอกจากนี้การเดินทางข้ามแดนฝรั่งเศสเบลเยี่ยมอย่างง่ายดายของผู้ก่อเหตุ
ที่ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายทั้งคนและสินค้าได้อย่างเสรี
แต่ก็อาจเอื้อให้ผู้ก่อการร้ายเคลื่อนไหวได้อย่างเสรีในยุโรปด้วยเช่นกัน
การตัดสินใจเพิ่มปฏิบัติการโจมตีทางอากาศไอซิสในซีเรียของฝรั่งเศส
ถูกมองว่าไม่ใช่ทางออกของปัญหา
ฝรั่งเศสร่วมกับสหรัฐโจมตีไอซิสมากกว่า หนึ่ง ปี
แต่ความรุนแรงจากกลุ่มไอซิสยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อีกทั้งฝรั่งเศสยังกลับกลายเป็นประเทศที่มีประชากรเข้าร่วมกับไอซิสมากที่สุดในยุโรป
การตอบโต้ทางการทหารอาจยิ่งเป็นตัวตอกย้ำวัฒกรรมสงคราม
ระหว่างผู้ทำสงครามศาสนากับนักรบพลีชีพ
กลุ่มไอซิสสร้างขึ้นมาเป็นโฆษณาชวนเชื่อเกณฑ์คนเข้าร่วมรบให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ขณะที่เหตุโจมตีปารีสซึ่งผู้ก่อเหตุเป็นคนรุ่นที่สองหรือสามของชาวมุสลิม
ย้ายถิ่นฐานมายังยุโรปสมัยอนานิคม
ตอกย้ำว่ายุโรปมีปัญหาการผสมกลมกลืน
คนที่มีความเชื่อและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันในสังคมให้ยอมรับกันและกัน
ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ชาวมุสลิมในยุโรปจำนวนหนึ่งเดินทางเข้าร่วมรบกับไอซิส
หากปัญหานี้ไม่ถูกแก้ไข ก็จะทำให้ยุโรปเสี่ยงที่จะเผชิญกับความรุนแรงจากพลเมืองของตัวเอง
ที่กลับจากการเข้าร่วมรบ หรือสนับสนุนอุดมการณ์ของไอซิสหรือกลุ่มก่อการร้ายอื่น ๆ ที่มีแนวทางสุดโต่งได้อีกในอนาคต
ด้วยผลกระทบทั้งต่อปัจเจกชนเศรษฐกิจความมั่นคงและวัฒนธรรม
เหตุการณ์นี้จึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นเหตุการณ์บันทึกไทยบันทึกโลกประจำปี สองพันห้าร้อย